เอาไปดูต่อกันที่คู่รักภาคพื้นทะเลกันต่อเลยนะคะ
พูดอย่างนี้ไม่ใช่คู่ของแพรวากับหน่องนะคะแต่บอกว่าคู่ของไผ่พาทิศนั่นเองนะคะ
แล้วก็น้องน้ำตาลพิจักษณาค่ะก็วันเกิดปีนี้จะอายุยี่สิบเก้าปี
หลายคนถามอยู่เหมือนกันว่าแพลนการจัดงานวันเกิดเป็นยังไงบ้าง
สวงสวีทกับพี่ไผ่ที่ไหนหรือเปล่านะคะ
น้องบอกเลยว่ายังไม่ได้มีแพลนอะไรมากหรอกแต่ว่ามีจะออกทริปทะเลด้วยกัน
หวานใจพี่ไผ่พาทิศแล้วก็เพื่อนค่ะเที่ยวทะเลกันบ่อย
อย่างที่บอกไปได้รับฉายาและคู่รักภาคพื้นทะเล
เพราะว่าเห็นแต่ละรูปอยู่ทะเลตลอดเลยนะคะ
น้องน้ำตาลบอกว่าเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาชื่นชอบท่องเที่ยวแบบนี้
และเธอเองก็ลุยด้วยได้ตลอดค่ะ
นอกจากนี้ยังถามถึงชีวิตรักแปดปีนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าที่ผ่านมาไม่มีปัญหาอะไรเลยราบรื่นดีค่ะ
แล้วก็พอถูกแซวเรื่องของของขวัญวันเกิด
อยากจะได้อะไรน้องน้ำตาลก็ช็อปได้หมดเลย
พร้อมไปถึงเรื่องของอนาคตทั้งหมดนี้จริงหรือเปล่าไปถามน้ำตาลค่ะ
ไม่สวีทค่ะไปกับหลายคนเพราะว่าตอนนี้พี่เขาค่อนข้างจะแบบติดน้องมากติดน้องหมา

ก็เขาชอบค่ะแล้วก็ทั้งดำน้ำสกูบ้าฟรีไดฟ์อะไรอย่างนี้เขาก็ชอบ

นะคะ ก็ใช่ ก็ต้องตามใจไม่
อาจจะไม่ได้เป็นวางแผนครอบครัวแต่ว่าเป็นการคุยกันไว้ก่อน
มากกว่าว่าแต่ละสเต็ปขั้นตอนของแต่ละคนจะเป็นยังไง
น่าจะไม่ใช่ใกล้นี้อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าน่าจะเลยสามสิบอัพขึ้นไปสำหรับของตาน

ปีแล้วมันก็น่าจะหมดมุกแล้วอะ

ก็รู้สึกว่าอะไรที่เราอยากได้จริง

มันไม่น่าจะมีอะไรหรอกเก็บตังค์ไว้ดีกว่ายุคนี้

เพราะว่าเราก็เพิ่งแบบผ่านโควิดมาอะไรมา

แปลกใจเลยค่ะที่จะรักมั่นคงยืนนาน

ปีเพราะว่าพี่ไผ่เองเนี่ยเขาชอบเป็นเที่ยวสายลุย

ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะ
ที่น่ารักมากในวงการบันเทิงของเรานะคะ